คุณผู้ชมฮะมาติดตามความคืบหน้าคดีฆ่าฝังดิน
ชายอายุยี่สิบเก้าปีที่จังหวัดนครราชศรีมานะครับ
เพราะว่าคือศพเขาฟ้อง
โดนฆ่าฝังดินแต่ที่บอกว่าศพฟ้องเพราะว่า

เป็นรองเท้าผ้าใบสีชมพูที่โผล่ออกมาพ้นดินแบบนี้นะฮะ

กลายเป็นศพที่ถูกฆ่าฝังดิน
คืบหน้าล่าสุดจับผู้ก่อเหตุได้แล้วนะคุณนะ

เพื่อนในวงเดียวกันเสพยามาด้วยกัน
แต่แค้นเรื่องของเงินที่ให้ผู้ตายเอาไปซื้อยา

กรณีตำรวจสพบัวใหญ่พบศพนายวิราช
สงนอกอายุสามสิบเก้าปีถูกฆ่าฝังดิน
กลางทุ่งนาในอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมานะครับ
อย่างที่บอกไปว่าส้นเท้าทั้งสองข้างโผล่ขึ้นมาฟ้อง
เพราะว่าสวมรองเท้าสีออกชมพูแดงแบบนี้
สภาพศพเมื่อเอาขึ้นมาแล้วนะฮะก็พบว่าใบหน้าบวมปูด
หน้าอกและแผ่นหลังมีแผลถูกของมีคม
ทั้งแทงทั้งปาดเกือบสิบแผลคุณ
ใกล้กันก็พบกระเป๋าสีฟ้ามีอุปกรณ์ดักหนู
แล้วก็มีท้ายปืนผาหักวางอยู่นะครับ
ขวดเหล้าขาวดื่มแล้วหนึ่งขวดแล้วก็มีดขออยู่ในพงหญ้า
ส่วนอีกฝั่งในเถียงนาพบขวดเหล้าขาวดื่มแล้วสองขวด
พร้อมกับปืนผาที่ส่วนบนมันแตกหัก
เพราะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่ใช้เป็นอาวุธด้วยนะฮะ
พ่อและแม่ผู้ตายบอกว่าลูกชายหายออกจากบ้านไป

บอกว่าจะออกไปยิงหนูในทุ่งนา
ก็เป็นงานประจำของลูกชายอยู่แล้ว

กระทั่งมีคนพบศพถูกฆ่าอำพรางฝังดินนะครับ
พอไปดูคุณเห็นแค่รองเท้า

คุณผู้ชมฮะล่าสุดผู้ต้องสงสัยสองคน
ตำรวจนำตัวมาสอบสวนตั้งแต่เมื่อคืน
สุดท้ายสารภาพแล้วนะฮะว่าเป็นผู้ก่อเหตุนะครับ
โดยเขาอ้างว่าคืนเกิดเหตุคือ เก้า ธันวาคมประมาณ สี่ ทุ่ม
ผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์มาที่กระท่อม
ซึ่งตรงนั้นก็มีนายสุเทพนายชานนท์แล้วก็นายภูมิ

จะเอายาบ้าไหมมีที่ให้เอานะราคา๑แปดร้อยบาท
ทีนี้ทั้งสามคนเลยคุณลงขันรวมเงินกันจนครบ
ให้ผู้ตายไป หนึ่งพันแปดร้อย และผู้ตายก็กลับมาอีกครั้งตอนเที่ยงคืนนะครับ
แต่เอายาบ้ามาให้แค่แถวเดียวคือหนึ่งเม็ด
ทั้งที่จริงแล้วเงิน หนึ่งพันแปดร้อย ต้องได้ยาบ้าสามแถวหรือ สามสิบ เม็ด
แล้วก็กลุ่มผู้ก่อเหตุอ้างว่าผู้ตายชักมีดออกมาจะแทงก่อน
ทีนี้นายสุเทพก็เลยชักปืนปากกายิงใส่ผู้ตายไปหนึ่งนัด

จากนั้นนะคุณนะใช้มีดดาบทั้งฟันทั้งแทงกระหน่ำเข้าไปนะฮะ
ก่อนจะมีการยิงซ้ำอีกสองนัดนะครับ
นายชานนท์และนายภูมิพยายามเข้ามาห้ามนายสุเทพ
แต่ปรากฏว่าไม่ทันนะครับคุณไม่ทันการแล้วครับ
คนตายนายวิราชแน่นิ่งไปแล้วนะครับ
ทีนี้ฮะทั้งคู่คือนายชานนท์และนายภูมิ
ก็ถูกนายสุเทพบังคับบังคับอะไรรู้ไหมฮะ
จอบในกระท่อมไปขุดหลุมซิ
หลุมเพื่อจะช่วยกันฝังร่างของนายวิราช
หลังจากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปกันนะฮะ
เอาปืนไปทิ้งในหนองน้ำมีดทิ้งที่พงหญ้า
และรถจักรยานยนต์ทิ้งไว้ที่ไร่มันนะครับ
วันนี้ตำรวจคุมตัวนายสุเทพนะฮะ
คนที่เป็นคนฆ่าอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับ
ไปชี้จุดทิ้งวัตถุพยานริมถนนนานิคมหนองยาว
จุดทิ้งเสื้อผ้าจุดทิ้งมีดของผู้ตาย
จุดทิ้งมีดยาวแปดสิบเซนที่ใช้ในการก่อเหตุ
แล้วก็จุดทิ้งปืนปากกานะครับ
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหกกิโลเมตร
ก็ต้องโอ้โหบุกป่าเข้าไปค้นแบบนี้
นายสุเทพยอมรับนะฮะว่าหลังเอาเงิน หนึ่งพันแปดร้อย บาท

แต่ได้ของไม่ครบก็เลยโมโห
จากนั้นก็ลงมือสังหารยืนยันว่าลงมือสังหารคนเดียวนะครับ
ส่วนนายชานนท์กับนายภูมิทั้งสองคนพยายามห้าม
แต่นายสุเทพบอกผมก็ไม่ฟังเขา

นายชานนท์ได้ใช้ปืนผาทุบที่ศีรษะ ทุบตีซ้ำ

พร้อมขอโทษครอบครัวผู้ตายและรู้สึกผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
ก็ค่อยทยอยกันมอบตัวนะครับ

แล้วก็มีรายงานว่านายชานนท์เข้ามอบตัวแล้ว

อยู่ระหว่างการสอบสวนนะครับ
ตำรวจเตรียมขออำนาจศาลจังหวัดบัวใหญ่
โดยเจตนามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง

แล้วก็ฝังซ่อนเร้นย้ายหรือว่าทำลายศพด้วยนะครับ
ก็เป็นความคืบหน้าในคดีนะครับ